เมื่อวานนี้ใครได้ไปบ้างครับ
ใครได้ไปชมริ้วขบวนอันงดงามบ้าง
และเป็นริ้วขบวนที่แสดงถึงพระพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ในประเทศไทย
ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะครับ
วันนี้เป็นพาดหัวใหญ่ที่สุดในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลย

ก็จะเห็นทั้งภาพของริ้วขบวนแล้วก็พาดหัวใหญ่นี่พี่ทิเป้นี่
ขบวนพระบรมธาตุตรการตาสมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบ
เลิมพระชมพันศาหกสิบหกพันศา
เคลื่อนไปท้องสนามหลวงและเปิดให้ประชาชนได้สักการะนั่นเองนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับทางรัฐบาลได้จัดงานพระบรมธาตุพุทธศิลป์แผ่นดินพระทรงธรรม
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูลทรงเจริญพระชนมพรรษา
พันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
โดยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับคณะสงฆ์และก็หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน
ที่เกี่ยวข้องนั้นได้อัญเชิญพระบรมศาลีริกธาตุพระบรมธาตุพุทธศิลป์แผ่นดินพระทรงธรรม
ตั้งแต่สมัยธวาราวดีจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์มาประดิษฐานบนรถขบวนรวม สิบเอ็ด ริ้วขบวน
ที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนาในประเทศไทยที่สืบทอดยาวนานถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปี
ตลอดจนเทิดทูลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเป็นพุทธมามกะและทรงปกครองประเทศไทยด้วยทศพิธราชธรรมนั่นเองนะครับ
ถนนราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงรวมถึงสิบเอ็ดริ้วขบวนนะครับ
ขบวนแรกทำมาจากยาตรานะครับ
เป็นรถขบวนอันเชิญทงธรรมจักรทงฉับพันธ์รังศรี
แล้วก็รถขบวนจำลองวงล้อธรรมจักรนะครับ
ขบวนที่สองเทียนพรรษาเสริมศาสตร์
เป็นขบวนจำลองแห่เทียนพรรษาที่แกะสลักอย่างวิจิตรและงดงาม
ขบวนที่สามบรมนาธวาราวดี
จำลองโบราณสถานวัดครูบัวจังหวัดราชบุรี
ประดิษฐานพระบรมศาลีริกฐาตุสมัยธวาราวดี
ขบวนที่สี่เสริมศรีโคตบูรณ์
จำลองพระธาตุพนมจังหวัดนครพนม
หลวงพ่อพระสัยวัดโพชัยจังหวัดหนองคาย
ขบวนที่ห้าเจิดจำรูนศรีวิชัย
จำลองพระเจดีพระบรมธาตุชายาจังหวัดสุราธานี
ขบวนที่หกไตรพบลบบุรี
ก็จำลองพระปางสามยอดจังหวัดลบบุรีนะครับ
ขบวนที่เจ็ดธรรมวิถีล้านนา
จำลองพระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปาง
ขบวนที่แปดเชิดชูบูชาสุโขทัย
จำลองเจดีทรงพุ่มข้าวบินวัดมหาธาตุ
ภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ
ส่วนขบวนที่เก้าเกษมสมัยอายุทยา
ก็เป็นการจำลองเจดีพระศรีสันเพชร
ประดิษฐานพระบรมศาลีริกฐาตุสมัยอายุทยานะครับ
ส่วนขบวนที่ สิบ คือธรรมารัตนโกศิลป
จากพุทธมณฑลรวมถึงขบวนที่ สิบเอ็ด
ก็เป็นขบวนที่งดงาม
ก็คือธรรมารัตนโกศิลป์
ก็เป็นทั้งจุดเริ่มต้นตั้งแต่สมัยก่อนนู้น
จนกระทั่งถึงสมัยรัตนโกศิลป์นะครับ
ขบวนสุดท้ายคือริ้วขบวนแผ่นดินศาสนุทอปธรรมภก
ซึ่งเป็นริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล
เลิมพระชมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเอง
ประชาชนสามารถไปกราบศักระบูชา
แล้วก็เวียนเทียนเพื่อความเป็นสิริมงคล

ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ
ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับ
และในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา

พิธีเจริญพระพุทธมนต์หล่อเทียนพรรษาสิบต้น
และพิธีปล่อยขบวนแห่เทียนพรรษา
นำไปถวายอย่างพระอารามหลวงสิบวัด

ขับร้องบทเพลงสะดุดีจอมราชา

มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนั่นเองนะครับ